ห้องแถลงข่าวของพักเพื่อไทย
กล่าวทักทายกับสื่อมวลชนค่ะหลังจากที่วันนี้เนี่ย
คุณแพทองทานแล้วก็คุณเศรษฐาก็ได้ลงมา โชว์ตัวนะคะ
เป็นการโชว์ตัวก่อนที่จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณแพทองทานที่กล่าวกับสื่อมวลชน

อิงจะไม่ได้อยากของใครนะ ยังไม่ได้เจอใครเลยเนี่ยเพิ่งเจอกับคุณเศรษฐาแล้วก็ลงมาเลยเนี่ยค่ะ
คุณอิงค่ะ วันนี้ดูบรรยากาศ รอกันคึกคักอย่างนี้ แป๊บนึงนะจ๊ะคึกคักมากถือว่าเป็นกำลังใจให้เรานะพูดจริง ยังไงก็ตามค่ะ
ที่ยังต้องตามอยู่อันนี้คือจะ สงสารคนไซนี้หน่อย
มองไม่เห็นอะไรเลย นักข่าวพูดถึงจอ
อยากจะมีผลคะแนนของบางสื่อที่มีการมอนิเตอร์ไป
เนี่ยค่ะอาจจะมีบางเขตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีคะแนนนำ
บางเขตก็ยังมีคะแนนตามหลังอยู่อันนี้คือจะจะมีการ
ผมว่าต้องคอยไปเดี๋ยวหนึ่งเพราะว่าเข้าใจว่านะครับ
ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเขตที่อยู่ใกล้เมืองนะครับ
ที่ที่ที่นับได้ก็ต้องคอยไปเดี๋ยวหนึ่ง
ผมว่าคอยแป๊บเดียว อีกสักอีกสักอีกสักชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็น่าจะเห็นอะไรมากขึ้น
ใจเย็นนิดนึงแล้วคอยกันมานานขนาดนี้แล้วขอขออีกนิดนึงดีกว่านะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้พูดอะไรไปเลยดีกว่านะครับนิดเดียว
ขอเราเดินดูหน่อยได้ไหมให้หน้าข่าวช่วยหลบนิดนึงไม่เห็นอะไรอีกจริง

บอกว่าต้องรอผลคะแนนอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม ใช่ไหมครับ ว่าเดี๋ยวต้องรอคะแนนไหลมาอีกสักหน่อยถูกไหมคะถึงจะได้มีการพูดอะไรที่มันชัดเจนได้มากขึ้นกว่านี้ ค่ะ

คือผมก็ไม่ทราบเลยว่าทีแล้วนับยังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับ

ที่เป็นเปอร์เซ็นต์มาแล้วคาดมีการคำนวณเลยว่าจะออกมาแล้วได้กี่ที่นั่ง ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นก้าวไกลกับเพื่อไทยแล้วภูมิใจไทยตามลำดับนะคะคุณดิคุณนิด อือฮึ อันนี้ก็คือ
เป็นเพื่อไทย อันนี้คือในนคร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

ค่ะ มันจะมีสองส่วน

ต้องต้องคอยไปเดี๋ยวมันยังอีกยังอีกแป๊บเดียว

เรามีเรามีเรามีสำรวจอยู่แล้วใช่ไหมเรามีส่งส่งเรามีเจ้าที่ไปไปไป ไปสุ่ม

ก็เพิ่งออกว่า สี่สิบสองเนี่ย ห้าสิบสี่ คะแนน หกสิบสาม คะแนนเองเนี่ย
คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผม สักอิงว่าสักสัก

น้อยมากครับเพราะว่าจริงแล้วแต่ละเขตก็ต้องมีเป็นหมื่นคะแนนใช่ไหม
เพิ่งนับมันแค่ เพิ่งมาแค่น้อยมาก ใช่ไหมครับน้อยมาก น้อยมากเลย ค่ะ ลงมาทีแต่ว่าโพโพตอนนี้ ใช่ใช่เดี๋ยวเราลงมาอีกทีแน่นอนค่ะ ขอไปดูฝั่งนู้นมีอะไรบ้างเหมือนกัน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหลังจากที่ มาติดตามผล การนับคะแนนแบบเรียลไทม์นะคะ

เดี๋ยวทั้งสองแคนดิเดตก็จะไปทักทายสื่อมวลชนตรงโซน

ขออนุญาตเดินนะครับเดี๋ยวมาใหม่อีกทีครับ ใครเลยตอนนี้ ใหม่ดีกว่า
ยากาศในพักเพื่อไทยวันนี้ค่อนข้างที่จะคึกคัก
แล้วก็เนืองแน่นด้วยสื่อมวลชนนะคะ
เนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญเลยนะคะ
แต่ว่าทั้งสองคนก็ลงมาทักทาย
แล้วก็มาดูคะแนนคร่าวก่อนนะคะ
กับหน้าจอที่มีการโชว์ไว้ ในห้องแถลงข่าว
ก็เป็นการมอนิเตอร์ไปพร้อมกันเลยค่ะ

โอเค โอเคโอเคโอเคคุณอิงคะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอย่างของไทยรัฐทีวีก็มีการ มีการประเมินคะแนนอยู่เหมือนกันค่ะเดี๋ยว ขอพาไปดู
แต่ปรากฏว่า
ยังไม่มีใครพูดอะไรเลย ระวังลำโพงนะครับระวังลำโพง เขาบอกให้วนซ้ายใช่ไหมวนซ้ายให้ออกซ้าย ซ้ายครับ ซ้ายซ้ายครับ ตอนนี้จะวุ่นวายนิดนึงสายจะพันกัน ระวังระวัง ด้านนี้เขาอย่างนี้ดีกว่า ขออนุญาต

ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แต่ไปซ้ายแต่ไปซ้ายออกประตู ซ้ายนะคะ ยาวเลยครับยาวเลยครับยาวเลยครับ ซ้ายครับซ้ายครับ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้แต่แต่ ค่ะด้านนี้ค่ะซ้ายเลยครับยาวเลยครับ เว้นเว้นเว้นนิดนึง เปิดเปิดเปิดฝั่งมาด้านนี้เปิดเปิดอย่างนี้ อันนี้ ถอยหลังนิดนึง ค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้
ยาวเลยครับยาวเลยครับถอยนะครับถอยนะครับขอโทษ
โอ้บรรยากาศ ที่พรรคเพื่อไทยณขณะนี้นะคะ
บอกได้เลยว่า ที่ขนาดยังไม่มีการนับคะแนนนะคะ
รยากาศยังคึกคักแล้วก็แน่นด้วยสื่อมวลชนขนาดนี้นะคะ
เดี๋ยวทั้งสองคนก็จะกลับไปที่ห้องวอลลูมใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีการออกมาอีกทีนึงค่ะ

เดี๋ยว เราดูคะแนนรวมก่อนนะครับ
ค่อยมาพูดคุยกัน เดี๋ยวรออีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็น่าจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วล่ะ ไปพี่แยมพี่แยมเปิดมา พี่แยมเปิดค่ะพี่แยมเปิด พี่ต่าย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ทักทายโบกมือ

เห็นทุกคนแต่คุณอุ้งอิ๊งบอกขอโทษจริง
ข่าวเยอะมาก สื่อมวลชนเยอะจริงๆนะคะ
มีคุณหมอชลนานหัวหน้าพักด้วย
แต่นายแพทย์ชนละนานก็บอกว่าขอขอรอดูคะแนนก่อน
คะแนนอย่างไม่เป็นทางการอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงที่ทางพักเพื่อไทยบอกว่า

คือเหมือนตอนนี้ค่ะพอมิ้นเข้าไปดูในเว็บของไทยรัฐออนไลน์แล้ว
ที่จะมีการดูเรื่องรายงานผลด้วยค่ะ
ก็มันจะมีคะแนนบอกรายพักอะไรอะไรก็อย่างที่คุณเศรษฐาบอก
เพิ่งจะนับไปได้ประมาณหลักหมื่นเองอะค่ะ เนาะ ค่ะ
รวมทั้งหมดมันก็ต้องค่อยรอคะแนนไหลมา
คือตอนนี้ไปถามแกนนำพรรคไหนเนี่ยว่า

ครับ ยังไม่กล้าตอบ อะไรแบบฟันธงนะคะ รอดูผลคะแนน คะแนนที่